จะทำไงใช่ป่ะ มีหลา

โลจริงๆ โดนรังแกด้วยสายตา

ช่วยส่งคนมารักที
ถามว่ามันเสียความรู้สึกไหมเหรอแล้วก็คิดมากกว่าค่ะว่า
ถ้าเกิดเขาทำแล้วเขาโอเคเราก็ไม่อยากว่าอะไรว่าคือว่าเขาตัดสินใจแล้วค่ะ
ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมสำหรับเรา
กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าดูโอในตำนานนะคะ
เกิดอาการเกาเหลากันหรือเปล่าไม่กินเส้นกันหรือเปล่า
เช้านี้เรามีเมนูเด็ดมาเสิร์ฟ เมนูเกาเหลาเลย
เมนูเกาเหลานะคะ แล้วก็เจ้าตัวมาเสิร์ฟเองด้วยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราพูดคุยกันอยู่กับเราแล้วตอนนี้
ต้อนรับเลยดีกว่านะคะน้องมดนับประพา

อันนี้คือเราจะรับของร้อนกันตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะ?
ของร้อนเลยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะ

ดูโอกันมาตั้งเป็นสิบปีคู่หูฟูมดโฟมดใครก็รู้

ตอนแรกเลยคือเราไม่ทราบจนมีนักข่าวมาบอก
หนูว่าอ๋อเหรอก็แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากว่า
อาจจะแบบคิดว่าเออมันอาจจะผิดพลาดเลยหรือเปล่า

ปกติชีวิตประจำวันทักทายโทรหากันมีไหม?
ถ้าถามว่าตอนนี้ได้คุยกันไหมตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ

วันเกิดของโฟใช่ไหมคะ๒๕ตุลาคม

เพราะว่าเราก็รู้ว่าวันนั้นเป็นวันเกิดเขาก็เลยโทรไป

เราก็เลยคิดว่าเขาคงอาจจะยุ่งอยู่หรือว่า

สายประมาณสองสายค่ะสายสองสายค่ะ

คือโทรไปครั้งหนึ่งถ้าเกิดเขาไม่ว่างเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเขาคงโทรกลับ
แล้วก็เลยอะไม่เป็นไรก็เลยลองส่งไลน์ไป

ตั้งแต่วันนั้น ยี่สิบห้า ตุลาคมจนบัดนี้ ยัง ไม่อ่าน ไลน์เขาบล็อกแล้วหรือเปล่ามดเอ้ย ก็ไม่ อ่านยังไม่ได้อ่านเลยก็ ทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่ได้อ่านเลยไม่ไม่อยากคิดอย่างนั้นไม่อยากคิดแบบในแง่ที่ไม่ดีอย่างนั้นนะคะ ใช่ เอาจริงๆ คือเราอุ้ยดูโอกันมาตั้งนานต้องสนิท

เพราะว่าคือเราทำงานเนี่ยต้องพูดเลยว่าห้าปีแรกที่ทำงานกับเขา

ต้องไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
คือหนูเบิร์ตเดย์เขายังไม่รับโทรศัพท์
หนูส่งไลน์ไปเขายังไม่อ่านแล้วไม่ตอบ

เคยทะเลาะอะไรไหม ไม่มีนะคะ เพราะว่าคือล่าล่าสุดจริง ๆ ที่คุยกันเนี่ย
คือ หลังวันที่เขาแถลงข่าวแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะ
สินค้าเขาอะค่ะ แล้วเหมือนเราไม่ทราบว่าเขาจะมีการจัดแถลงข่าว
เรามารู้ตอนที่มีข่าวออกไปแล้วว่าเออเขาจัดงานนะ
แล้วเรารู้เราก็เลยเอ้ยถ้าเราไม่ได้ไปงานด้วยว่าเราก็ติดงาน
แต่ถ้าเกิดเราทราบว่าเขามีงานเราคงส่งดอกไม้ไป
เราก็เลยส่งไลน์ไปแทนบอกว่าเออยินดีด้วยนะแกอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เห็นแบบทุ่มเทกับด้านนี้มาก็ตั้งนานตั้งแต่แบบทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้
พอเราเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จเราเรารู้สึกอย่างดีกับเขา
แล้ววันนั้นเนี่ยคือเขาก็เข้าโรงพยาบาลด้วยก็เลยบอกเออหายไวนะ
ก็คุยกันปกติยังมีการชวนกันไปทานนัดกินข้าวทานข้าวกันอะไรอย่างนี้

ก็ยังมีตอบอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ
ขอดูไอจีได้ไหม ขอดูไอจีได้ไหม คะ ก็ได้นะ
เขาด้วย ไม่มี ไม่ ไม่ไม่ได้คิด

ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบอันฟอร์เรา?

ไม่มีความรู้สึกว่าถ้าเขาหนูหนูรู้จักเขามาดี
ความรู้สึกว่าถ้าเขามีอะไรเขาคงพูดแล้ว
เพราะว่าโตกันแล้วคงพูดกันตรงแล้วอะ
ไม่ใช่ว่าแบบจะมาทำอะไรที่เป็นแบบเด็กแบบนี้
ซึ่งมดว่าถ้าเกิดเรามีเหตุผลมากพอ

แต่ถ้าเกิดเขาไม่บอกเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อย่าไปซักเขาเลยดีกว่า อืม

ยังมีงานอะไรที่น้องมดกับน้องโฟต้องมาเจอกันไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะตอนนี้ยังไม่มีเลยก็

เพราะว่าโฟร์มดเนี่ยมีกระแสว่าแยกวงกันไปแล้ว
แล้วก็แถลงข่าวแยกวงไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ

แล้วตอนนี้เหมือนมีการไปเล่นละครอีกค่ายหนึ่งด้วย
ยังไงตอนนี้เราไม่มีทางกลับมาเจอกันเลย

ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ค่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะคือเราคือตัวมดเองอะทำงานกับเขาได้

เพราะว่าคือหนึ่งเราก็มองว่าเขาก็เป็นพี่
เขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งทำงานด้วยกันมาตั้งสิบปี

มันก็มีความสุขเป็นอีกแบบเหมือนกันนะ

เราก็เมาส์เราก็เมาส์ไปเรื่อยเนาะ ลืมไป
เอาไอจีหนูก่อนใช่ไหม ไอจีไอจีไอจีมด

แล้วก็ในช่วงในช่วงในช่วง หาด้วยหาด้วย กำลังบอกก้มหา

กล้องซูมมาที่ของเชอรี่ก่อนแล้วกันนะคะ

คุณพี่มิ้วค่ะห้าสิบสัปดาห์นี้ประมาณปีกว่า

ปีใหม่ไม่ได้อยู่กับใครนอกจากคนนี้

เอาจริงๆ เวลามดไปทำงานเงี้ยค่ะ เวลาเราต้องไป
งานของทั้งช่องอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ยังร้องเพลงโฟร์มดอยู่นะ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรายังคิดถึงความที่เราเป็นนักร้องอยู่
แล้วเราก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเกิดมาจากอะไรเราเกิดมาจากตรงไหน

ไหนดูซิดูได้หรือยังไอจีเนี่ยฮะ
อันนี้อินสตราแกรมของ ไอจีนี่ชอบเปลี่ยนเวอร์ชันบ่อยจนแบบงงมากเลย
คุณโฟเนี่ยค่ะอันบนอันบนสุด
ก็ให้รู้กันไปนั่นเองนะแต่ขอถามหน่อยละกันคือมันมีข่าวมาตั้งหลายต่อหลายปีโฟร์มดเป็นคู่หูดูโอกันมาเป็นสิบปี
ตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่ข่าวนี้เพิ่งเกิดขึ้นนะเกาเหลาเนี่ยมันเกาเหลากันมาตั้งแต่หลายปีแล้ว
ยิ่งช่วงปีประมาณ สองพันสิบสอง เนี่ย แรงมากถึงขั้นแบบว่าโอ้โห ไม่ คุยกันเลย ค่ะ ไม่ จริงข่าวเกาเหลาเนี่ยมีมาตั้งแต่อัลบั้มแรก แล้ว ใช่มีมา ตลอดนะเอาจริงข่าวจริงหรือข่าวโปรโมทตอนแรก
เอาจริงๆนะคือเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะคือให้พูดตามตรงนะผู้หญิงสองคนอยู่ด้วยกันน่ะถามว่าอะด้วยความสัมพันธ์ของคนทั่วไป ค่ะ
ถ้าไม่พูดถึงในการทำงานนะ การเป็นเพื่อน การเป็นแฟน
หรือบางทีความสัมพันธ์ของลูกกับคุณแม่ยังมีการเข้าใจผิดกันยังมีการ งองอนกันบ้าง ใช่

แล้วอีกอย่างคือต้องพูด ตรงคือเราก็เหมือนเรามาจากใช้คำว่าอะไรดีเออ
เรามาจากคนละครอบครัวกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการที่เรามาทำอืม
เพิ่งมาทำงานด้วยกันเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการปรับตัว
บางทีความคิดเห็นก็ยังไม่ตรงกันบ้าง
ถามว่ามันมีไหมมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกความสัมพันธ์บนโลกนี้ อืม
แล้วเอาจริงเคยทะเลาะกันแรงถึงขั้นไหนบ้าง
ไม่เคยทะเลาะกันแรงเลย ไม่เคยทะเลาะกันแรงเลย ไม่เคยทะเลาะกันแรงเลย
จะมีเป็นทะเลาะกันเรื่องแบบไม่ใช่ทะเลาะด้วยซ้ำ

เขาก่อนเพราะว่าคือหนึ่งเราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า
รู้จะบอกอะไรเขาอะ ไม่รู้จะบอกอะไร เขาอะ ไม่รู้อะ กลับมา ฟอหนูเถอะหรือยังไงมีไหมกลับมาฟอ
จริงหนูว่าเขาน่าจะเห็นข่าวแล้วแหละ แต่หลังจากวันที่ unfollow ไปมีข่าวไปก็ยังไม่ได้คุยกัน

แต่มันมีประเด็นแรงกว่านี้คุณมิ้วคุณมิ้วค่ะต้องบอกเลยว่า
มีนะคะเขามีคำพูดนึงบอกว่า
โกรธกันค่ะถึงที่ว่ามดเนี่ยพูดเลยว่าจะไม่ไปเผาผี

อันนี้ตลกมากเลยอะ คือหนูไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ
ถ้าคนที่อ่านบทสัมภาษณ์ของมดมาตั้งแบบตั้งนงตั้งนาน และหลายๆหลายๆข่าว ค่ะ
ก็จะเห็นโมพูดตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยเราโอเคกับเขาเราไม่มีปัญหาอะไรกับเขา
เราทำงานร่วมกับเขาได้ แต่ว่าคือเราเข้าใจว่าสื่อสมัยเนี้ย อืม
การพาดหัวแรง เพื่อที่จะให้คนสนใจเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ อืม
ซึ่งพอพาดหัวแรงเนี่ยแต่เนื้อข่าวข้างในเนี่ยก็ไม่มีอะไร

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเข้าใจว่า สื่อ เขาก็ต้องทำเพื่อที่จะให้คนเนี่ย
มาอ่านสื่อของเขาอยู่แล้ว
นี่ว่าเชอรี่ป่ะลูก รู้สึกเหมือนน้องมดด่าอยู่
ไม่อันนี้คือมันเป็นคือเราเข้าใจ
ที่ไม่ใช่ไทยรัฐของเรานะคะ
อันนี้เราเข้าใจอันนี้เราเข้าใจในความที่เป็นสื่ออยู่แล้ว
ซึ่งถามว่ามันมีมันมีแบบรู้สึกแบบไม่ชอบไหมที่เขาทำแบบนี้
ก็มี เราก็ไม่ชอบเหมือน กันแต่ถามว่าเราเข้าใจเขาไหม เออ ค่ะ
เราเข้าใจแต่เราเพียงแค่อยากจะขอร้องเขาว่า
การพาดหัวเนี่ยพาดได้แต่ว่าก็ต้องมาจากคำพูดที่เราให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
แต่ก็เข้าใจแหละผู้หญิงสองคนเวลาอยู่ด้วยกัน
นี่เหมือนพี่มิ้วกับเชอรี่อย่างนี้ดูเหมือนจะรักกันแต่จริงๆแล้วแบบ
เชิญค่ะอยู่กับน้องมดค่ะ ก็มีบ้าง อย่าเพิ่งเกาเหลากันตอนนี้อีก
มีประเด็นกระทบกระทั่งกระทบกระเทือนกันบ้าง
เขาเรียกว่าใช้เป็นการงอนกันมากกว่า

หายใจหายคอลึก

ตอนนี้เป็นนางเอกก็เป็นนางร้ายก็เป็น

มีอะไรไม่อยากทำบ้างไหมคะในวงการนี้ค่ะ
หนูเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นยิ่งอะไรใหม่
เราจะรู้สึกเราชอบมากว่าเรามีความรู้สึกว่า
มันได้ทำอะไรใหม่ในชีวิตแล้วมันเหมือนเราได้ท้าทายตัวเองอะค่ะ
เราได้เหมือนลองทดสอบความสามารถตัวเองว่า
เฮ้ยเราจะได้หรือเปล่านะเรา
ถ้าเราทำได้เราจะทำได้มากแค่ไหน
แล้วต้องบอกว่าเล่นละครกับน้องไฟล์เวลุลี
หลังมาเห็นดูสนิทกันในอินสตราแกรมนะคะ
ก็จะเลยลืมที่ที่คนสนิทไปด้วยหรือเปล่า

หนึ่งไฟล์อายุเท่าเรา
ก็เลยกลายเป็นว่ารุ่นเดียวกันคุยกันเนี่ย

แต่อย่างกับโฟอย่างนี้ค่ะคือ

แต่ว่าด้วยความที่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่า
ด้วยความที่ว่าเราอยู่กับเขามาสิบปีเนี่ย
มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งเป็นพี่ด้วย

มันลึกซึ้งกว่าเราก็ไม่รู้เราเราจะอธิบายยังไงดีเหมือนกัน

พอมันเป็นเพื่อนอายุวัยเดียวกัน
มันก็เหมือนมันก็คลิกกันง่าย
มีการปรึกษาเรื่องนี้กับคนอื่นบ้างไหม?

เราไม่ได้พูดเรื่องนี้กับใครเลยถึงแม้ว่าเรื่องเนี่ย
มันจะเกิดมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วด้วยซ้ำ

ไม่จำเป็นที่อยู่ดีเราต้องออกมาพูด
แบบโท่งอย่างนี้เราไม่ใช่คนอย่างนั้น

เราก็เลยตอบเรามีอะไรเราก็ตอบอยู่แล้ว
ขออีกหนึ่งคำถามแล้วกันเรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไงคะ?
ถามคำถามนี้ต้องแอบเหลือบคุณแม่นิดนึง คุณแม่มา

ถามได้ถามได้ ดีค่ะดี เป็นไงคะตอนนี้

แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้กี่เดือนแล้วเอ่ย?

คบกันกี่เดือนกี่ปีแล้วน้องมด

จะเปิดตัวเมื่อไหร่จะเปิดตัว ไม่เปิดตัว

ไม่หรอกคืออย่างที่มดบอกแหละคือเรา
เป็นคนที่เราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่า

แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ว่าเราจะตอบในรูปแบบไหน
และให้ขอบเขตกับการตอบเท่านั้นเอง

สำหรับน้องมดเองบอกเลยว่าไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะคะ
เอาละค่ะหมดเวลาของข่าวบันเทิงแล้วนะคะ

มดด้วยนะคะขอบคุณน้องมดค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
หมดเวลาของเช้าข่าวชัดโซเชียลแล้วนะคะ
เต็มนะคะตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงเก้าโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรูปแบบใหม่แบบนี้นะคะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ตีห้าค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ